ทุกผู้ชมครับ เรื่องของคดีน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกมุกดาหาร
แจ้งเพื่อทราบนะฮะสารท่านเลื่อนอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นนะครับ
เดิมนัดไว้พรุ่งนี้นะครับสิบนาฬิกาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งกำหนดเดิมสารจังหวัดมุกดาหารนัดฟังคำพิพากษา
ในคดีที่อายการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
กับป้าแตนคือนางสาวสมพรหลาโพภรรยานะเป็นจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองนะครับ
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับโดยลุงพลเนี่ยจำเลยที่หนึ่งถูกฟ้องนะครับ
ในข้อหาคือความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง
หรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร ข้อหาที่สามก็คือทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปีไว้ณที่ใด
เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายและข้อหาที่สี่คือร่วมกันกระทำการใดแก่ศพ
สภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ในประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ซึ่งทางข้อหานี้ข้อหาที่สี่เนี่ยคือร่วมกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าข้อหานี้เนี่ยถูกแจ้ง เหมือนกับป้าแตน
แตนจะโดนข้อหาเดียวคือข้อหาที่สี่เหมือนกับลุงพล
เป็นข้อหาร่วมกันกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะครับ
เดิมก็นัดฟังคำพิพากษาวันพรุ่งนี้นะฮะสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลาสิบนาฬิกานะครับ
แต่วันนี้ศาลได้แจ้งว่าขอเลื่อนการอ่านคำพิพากษา
เนื่องจากขณะนี้กระบวนการตรวจร่างคำพิพากษาของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ
สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่นี้ก็จะดูแลพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ก็เลยขอให้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปเป็นปลายเดือนธันวาคมนี้นะฮะ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามวันว่างของคู่ความ
แต่ในกรณีนี้เนี่ยคู่ความยังต้องมาฟังคำตัดสินที่ศาลนะฮะ
เนื่องจากจะได้รู้วันแล้วก็เวลาในการนัดครั้งหน้าและสารอาจจะมีอะไรแจ้งกับคู่ความทั้งสองฝ่าย
นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้ทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลยต้องไปศาลนะฮะ
คือสารท่านเลื่อนอ่านคำพิพากษาแต่ต้องไปฟังเพื่อจะฟังวันนัดครั้งต่อไปนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะศาลจังหวัดมุกดาหารก็ได้แจ้งเลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปยังสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เนื่องจากมีสื่อมวลชนจำนวนมากนะฮะที่ได้ขออนุญาตไปทำข่าวในวันพรุ่งนี้ในวันอ่านคำพิพากษา
เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นที่เสียหายแก่สื่อมวลชนที่ต้องจัดเตรียมคนและอุปกรณ์เดินทางมาทำข่าวที่มุกดาหารมาจากกรุงเทพเป็นจำนวนมาก
ก็เลยแจ้งเพื่อทราบทั้ง คนที่ติดตามคดีหรือว่าสื่อมวลชน
ทีนี้ค่ะเราต้องส่งติไปคุยค่ะกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ซึ่งเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่เป็นข่าวมาสาม สามปีกว่าๆ สามปี ห้าเดือน ใช่ค่ะ สามปี ห้าเดือนละ ครับ
ติก็เลยไปคุยกับลุงพลและป้าแตนตอนนี้เป็นผู้ต้องหา และไปคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่ว่าเมื่อศาลเลื่อนฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นคุณแม่รู้สึกอย่างไร อ่า
ตินะคะได้ไปคุยกับลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาและป้าแตนนางสาวสมพรหลาโพที่วังปู่ปาริจิต ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร ครับ
ลุงพลกับป้าแตนเขาก็ยังปกติคุณผู้ชมคะใช้ชีวิตปกติ ก็เนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าศาลจังหวัดมุกดาหารเลื่อนวันอ่านคำพิพากษาก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับที่มีนางรำมารำบูชาขอพรปู่ปาริจิตให้ลุงพลป้าแตนเมื่อวานหรอกไม่ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องอะไร แม้ศอืมาลจะเลื่อนไปแต่ก็ยังไปตามนัดนะที่ศาล
นัดในครั้งต่อไปอะแต่ยังไม่ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการเดี๋ยวลองฟังเสียงลุงพลกับป้าแตนดูนะคะ ไม่กังวลครับไม่กังวลเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมลุงป้า นับถ้าจะว่านับย้อนหลัง นับย้อนหลังวันที่จะ เราจะได้ฟังคำตัดสิน ในศาลชั้นต้นเสียทีว่า สิ่งที่ลุงป้าเจอมาเนี่ย นะเราจะได้รับคำตอบ อะไรบ้าง
ป้าแตนบอกว่าในอนาคตไม่ว่าศาลจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรก็พร้อมน้อมรับนะคะลุงพลก็บอกเหมือนกันว่าก็ไม่เป็นปัญหาอะไร
ก็ส่วนคุณแม่ของชมพู่เนี่ยก็ยังเป็นญาติกันเสมอต่อให้ลุงพลกับป้าแตนตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
นี่ค่ะคุณแม่คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าสู้คดีนี้มาสามปีห้าเดือน แล้วคุณผู้ชมที่ติดตามคดีนี้ก็พอจะรู้นะคะว่าโอ้โห
กว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานนำมาซึ่งการออกหมายจับนำมาซึ่งการดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นปี
สืบพยานในชั้นศาลเป็นปีถึงแม้ว่าล่าสุดศาลเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไป
คุณแม่บอกว่าไม่กังวลเพราะนี่แค่เลื่อนไม่ใช่ยกฟ้อง
เชื่อว่าจะสามารถทวงคืนความยุติธรรมและเอาผิดคนร้ายได้อย่างแน่นอนค่ะ
คดีเราเป็นคดีที่ยาวนานมาอยู่แล้ว อย่าต่อว่าศาลอย่าต่อว่ากระบวนการยุติธรรมเลย
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นมาแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ในส่วนของตัวแม่เองเนี่ย
ผิดหวังไหมกับการที่คาดว่าเอ๊ะพรุ่งนี้แล้วที่จะได้รู้ความจริง
แต่สุดท้ายมันต้องขยับออกไป ไม่ค่ะไม่ผิดหวัง
มันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วที่สมควรอยู่แล้วว่าจะต้องเลื่อนเพราะอะไร
ช้าเพราะอะไรแม่เข้าใจว่าต้องมีเหตุผลที่สมควรมากอยู่
เรื่องคำตัดสินของศาลแม่ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าแม่ก็เคารพศาล
มันยังมีสารอุทธรณ์สารดีกาให้ได้สู้กันอีก
อืมเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อนะคะครับ